เมื่อวานนี้วันออกพรรษาค่ะแน่นอนค่ะ
ก็เป็นวันสำคัญโอ้โหได้ดูบ้างไฟพญานาคมา
ก็ดูตามข่าวเอา เยอะมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะน้องยายารัสยาค่ะ

ภาพสวยงามมากก็ไปรำถวายนะคะบูชา

ที่จังหวัดนะคะหนองคายค่ะที่วัดไทย
ตำบลจุมพลอำเภอพลวิสัยนะคะก็
ร่วมพิธีบวงสวงบูชาพญานาคนะคะที่ลานนาคาเบิกฟ้าค่ะ
โดยหลังจากเสร็จพิธีพรามแล้วนะคะ
ก็ได้มีการลำบวงสวงบูชาพญานาคในชื่อชุดว่า
รำนาคาสัตนาคเสนค่ะ
ซึ่งนางเอกสาวยายาอย่างที่เห็นภาพคุณผู้ชม
ได้มาร่วมฟ้อนลำกับบรรดานางรำกว่าพันคนแน่นจริงนะคะ
ทุกคนแต่งกายสวยงามพร้อมเพลียงท่ามกลางแฟนที่มารอชื่นชมดาราสาวกันอย่างเนื่องแน่น
ซึ่งดาราสาวของเราก็ฟ้อนลำได้อย่างอ่อนช้อยสวยงามนะคะ
เราไปชมภาพสวยกันนี้เลยดีกว่าค่ะ
ส่วนกระแสภาพ

ร้อยล้านแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ถือได้ว่าไม่รู้จะเป็นความเชื่อหรือเปล่านะคะ
คือโกยทั้งรายได้โกยทั้งเสียงชื่นชมไง
ก็ขอให้แบบโกยต่อไปต่อเนื่องแล้วกันนะห้าร้อยล้าน
สองนะทีมงานทุกคนเขาตั้งใจทำกันเต็มที่เลยนะคะ